คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับรถกระบะป้ายแดงคันหนึ่งขับ

ทุกคนก็งงคนงานก็งงเอ๊ก็นั่งอยู่

ร้อนก้นแล้วสักพักหนึ่งเฮ้ยไฟมันลุก และเป็น

สะพานแล้วก็ กู้ภัย

นะฮะสเสือขีดเก้าแปด

รถยนต์โตโยต้านะฮะหลังที่มีไฟ

ต่างระดับถนนศรีนครินที่พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
ความร้อนก็ทำให้กระจกแตกครับ

กู้ภัยต้องใช้ถังดับเพลิงสองถังมาฉีดดับเพลิง
แล้วก็ประสานรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองมาช่วย
ทีนี้คนขับชื่อว่าอภิชิตบอกว่าก็ขับรถไปส่งเฟอร์นิเจอร์
ในกรุงเทพระหว่างกลับมาตัวเองก็ขับใช่ไหม
คนงานนั่งอยู่เบาะข้างหลังเอ๊ะทำไมมันร้อนหลังร้อน
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทั้งที่เปิดแอร์อยู่

ไฟลุกไหม้จากข้างหลังกระบะก็เลยรีบจอดรถแล้วถอดเสื้อ
ไปตีไฟตีจนต้งเพลิงให้มันให้มันดับ
แต่มันดับไม่ได้สุดท้ายก็จอดแล้วก็พยายามโทรหากู้ภัยให้มาช่วย
ส่วนด้านหลังกระบะเขาบอกว่ามันมีแผ่นยางที่เอาไว้สำหรับรองเฟอร์นิเจอร์
ที่มันโดนไฟไหม้เมื่อกี้นะครับ
ฟังเสียงของคนขับกระบะหน่อยแล้วกัน

ตรวจสอบหาสาเหตุอยู่ยังไม่ทราบว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร